มันจู่มันก็มาเองเราก็คิดว่าเราน่าจะเป็นหมันมาแล้ว
ใช่ มันเหมือนเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขาเลยค่ะ
ก็เลยเรียกแฟนมาดูก็กอดกันร้องไห้ดีใจอะค่ะ
มันร้องไห้นะคืนนั้นคือนอนไม่หลับเลยที่ทั้งที่รู้ว่าเราท้องแล้วนะ

เห็นว่าเอ่ออายุสี่สิบสามอะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แฟน แฟน สามีอายุเท่าไหร่อะคะ
แต่งงานกันมาสิบแปดปี แต่ยังไม่มีลูกด้วยกันเพราะอะไรอะคะ

มันก็มีอยู่ช่วงนึงที่ประจำเดือนหายไปประมาณสามสี่เดือนก็เออ
คิดว่าก็คงน่าจะท้องแต่ผลสุดท้ายมันก็คือไม่ท้อง
ประจำเดือนมาเหมือนเดิมก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยเรื่อยๆจนประมาณค่ะ
เข้าประมาณปีที่สิบก็ก็เลยคิดว่า คงไม่มีละเราก็เลยไม่คุม
ก็ปล่อยตามธรรมชาติก็เลยไม่คุมอะไรสักอย่าง ก็คิดว่าเราน่าจะเป็นหมาช่วงประมาณห้าปีหลัง
ก็คือประจำเดือนก็หายไปแบบนี้ก็กลับไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็ให้เอาเพราะเราไม่กินยาคุมเพราะเราปล่อยตามธรรมชาติเนาะ
คุณหมอก็ให้ยาคุมมากินตามปกติ แล้วก็หลังจากนั้นมาประจำเดือนก็มาตลอด
ทั้งเดือนทุกปีทุกปี แล้วก็มีช่วงของปีปีนี้แหละ
ประจำเดือนมันหายไปประมาณเกือบสามเดือนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเดิม
เพราะเราก็เคยประจำเดือนขาดแบบนี้ ก็เลยคุยกับแฟน แฟนก็บอก

ก็เลยไปปรึกษาหมอเขาก็ให้คำแนะนำมาเขาบอกงั้นก็ลองซื้อที่ตรวจมาตรวจดู
กลับมาถึงบ้านก็เลย มาตรวจดูก็คุยกับแฟนนะ
ทุกขอให้ไม่ให้ไม่ใช่ทีเธอไม่มีทีเพราะเราอายุเยอะแล้วไงเราก็กลัวเนาะ
ขีดแรกเป็นสีชมพูเข้มมากเลย
ขีดที่สองขึ้นเป็นสีชมพูอีก
มันไม่รู้ตอนนั้นมันมีทั้งดีใจทั้งเสียใจ
ไม่รู้ร้องไห้มีทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นเนอ
เพราะเราก็ไม่เคยมีเราคนแรกไง ก็เลย
ก็เลยเรียกแฟนมาดูก็กอดกันร้องไห้ดีใจอะค่ะ
เพราะมันจู่มันก็มาเอง
เราก็คิดว่าเราน่าจะเป็นหมันไปแล้ว
ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งกลัวไง ค่ะ

แต่ความกลัวมันคือมาทีหลัง ค่ะ
มันร้องไห้นะคืนนั้นคือนอนไม่หลับเลย
ที่ทั้งที่รู้ว่าเราท้องแล้วนะ

ก็คือกลัวว่าถ้าเราไปหาหมอจะเกิดอะไรขึ้น

แฟนพี่เขาติดเชื้อไง
ก่อนหน้านั้นพี่รู้ไหมคะว่าเขาติด

รู้รู้ประมาณอยู่ด้วยกันประมาณสี่ห้าปีละ
หลังช่วงนั้นช่วงแรกที่รู้ว่าเขาติดเชื้อพี่
พี่ก็คุมกำเนิดด้วยการใช้ถุงยางอนามัย

ก็เลยเอามากลัวเขาก็กินยากินอะไรมาตลอด
เขากินยามาสิบสี่ปี

น้องสาวบอกสมัยนี้คุณหมอเขาเก่ง
เขาน่าจะช่วยอะไรเราได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะถ้าคุณหมอบอกว่า
เอาเด็กไว้ไม่ได้นะ เราค่อยมาเสียใจกันทีหลัง
แต่แต่ละคนก็คือไม่เอาออกในเมื่อเขาอยากเกิดมา
เพราะเราก็อยากได้มาตั้งนานแล้วไง ไป
ไปครั้งแรกก็คือคุยกับคุณหมอคุยเปิดอกคุยกัน
พาแม่พาแฟนไปด้วยก็คือคุยกันทั้งหมดเลย
ก็เอาเลือดพี่ไปตรวจ มันก็ ผลเลือดก็คือปกติทุกอย่าง
ไม่ติดเชื้อไม่มีอะไรสักอย่างคุณหมอก็ยังตกใจ
ประมาณนี้ที่แฟนเป็นแต่เราไม่เป็นเขาก็บอกมีลูกได้
ปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ไม่สูงมากไม่ต่ำมากอย่างเงี้ยค่ะ
พอปกติไม่เป็นไม่ติดเชื้อเนี่ย ตัวเรากับสามีรู้สึกยังไงอะคะ
ก็ดีใจนะ ค่ะ ทีแรกสามีก็คือกลัวกังวลเหมือนกันว่าเราจะเป็นอะไรไหม
ลูกจะเป็นอะไรไหม ค่ะ แต่ตัวนี้พ่อพ่อเขาก็แข็งแรงนะ
น้ำหนักขึ้นจากปกติเมื่อก่อนเขาผอมนะตอนนี้น้ำหนักเขาเจ็ดสิบกว่าแล้ว ค่ะ
แข็งแรงสมบูรณ์ดี เหมือนคนปกติทั่วไปอืม
เข้าสังคมทำอะไรก็เหมือนคนปกติทั่วไปนะอยาก
แต่ละคนก็คือดีใจแม้แต่พ่อแม่ญาติพี่น้องก็คือแต่ละคนก็ดีใจ
โทษนะ คะแล้วคน ค่ะ คนรอบข้างหรือคนอื่นรู้ไหมคะว่าเขา แต่ ที่แรก ค่ะ รู้ค่ะ

พี่น้องพากันรู้หมดเลยก็อยู่กันประมาณห้าปีไง
ที่เขาออกอาการที่แรกเขาก็ไม่สบาย
หมายความว่าหลังแต่งมาแล้วห้าปีแล้วเขามีการทรุดอยู่ครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ไปหาหมอก็ไป คุณหมอก็บอกว่าจะเอาเลือดไปตรวจ ค่ะ
เราโอเคไหมเราก็บอกโอเค ถ้าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเราก็โอเค
แต่พอรู้เราก็สงสารเขาเนอะ
ถามว่ากลัวไหมกลัวนะทำใจไม่ได้ตอนที่เขารู้รู้ว่าเขาเป็น
แต่เราก็สงสารเขาไงหลังจากนั้นมาก็คือ
ญาติพี่น้องเราก็รับได้ญาติพี่น้องเขาก็รับได้ตัวเราก็รับได้
เราก็บอก เพราะว่าเราต้องส่วนตัวพี่ก็คือไปตรวจเลือดประจำปีทุกปี
ก็คือโอเคไม่เป็นไร คือเราเห็นคนอื่นเขาก็เออมันก็ทำตัวตามปกติ
ไม่น่าจะมีอะไรก็คิดว่าถ้าเราเราจะเป็นก็คือเป็นพร้อมกับเขา
ถ้าเราจะทิ้งเขาเขาก็มีปัญหาแต่เราก็สงสารเขาไง
บอกเราไม่ทิ้งหรอกเราก็จะช่วยกันดูแลกันไปแบบนี้
คือพี่ก็คือไม่อายไม่อะไรทั้งนั้น คือเราอยู่ด้วยกันมาเนาะแบบนี้แล้วมัน
ไม่มีใครรังเกียจเขาแม้แต่คนเดียว ไม่อะค่ะ ไม่มีการแบ่งแยก
ทำตัวตามปกติกินด้วยกัน ไม่มีอะไรแบ่งแยกเหมือนคนปกติทั่วไป
พอดีเราเจาะเลือดก็คือผลเลือดปกติ แต่พอดีเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดาวน์ซินโดรม
เพราะอายุเราเยอะ พอประมาณเข้าเดือนที่สี่คุณหมอก็เลยให้ไปเจาะน้ำคร่ำ
ว่าผลจะเป็นยังไงว่าพอดีไปเจาะแล้วก็
ผลก็คือปกติ ลูกก็แข็งแรงสมบูรณ์
ไม่เป็นดาวชิงโดม ไม่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่
เราอายุเยอะน่าจะคลอดก่อนกำหนดได้
น่าจะประมาณปลายเดือนกุมภาต้นมีนาประมาณนี้ค่ะ
คุณหมอก็คือบอกหนึ่งในร้อยที่จะเป็นแบบนี้เพราะว่าคุณ

ค่ะ กับลูกที่มันที่น้องเข้ามาเองเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ ใช่
มหัศจรรย์มาก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะมันเหมือนเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของเขาเลยค่ะ
มันดีใจมากๆเลยไม่เคยดีใจอะไรแบบนี้